เอาล่ะทำความดีกันต่อเนื่องครับ
จะพาไปที่จังหวัดสตูนครับที่นั่น
เอกชนนั้นได้มอบเก้าอี้สุขาพาสุข
ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนนะครับ
แล้วก็มอบให้กับคนชะลาที่นั่น
และผู้พิการจำนวนห้าร้อยชุดครับ

นายภัทรพลรัตนพิเชษฐชัย

ก็รับมอบเก้าอี้สุขาพาสุขครับ
จำนวนห้าร้อยชุดจากนายสมานคุณากรภัยบุญสิริ
กรรมการผู้จัดการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญหาด้านหัวเข่าเสื่อม
และได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าไป
เมื่อแปดปีก่อนครับ

ได้มอบให้กับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

นำไปมอบต่อให้กับคนชรา
และผู้พิการที่มีปัญหาด้านหัวเข่า
ได้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ

ของผู้ที่เจ็บป่วยบริเวณหัวเข่า

จึงเกิดแนวคิดที่ทำเก้าอี้สุขาเพื่อลด

และช่วยให้เข้าห้องน้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
โดยบริจาคผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดข

นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือ

อย่างเช่นลาวพม่าและกัมพูชา
อีก สองพัน ชุดด้วยเพราะว่าตั้งใจ
ทำความดีถวายพระกุศลแด่